ส่วนศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปนะครับซึ่งมีการถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐทีวี
ก็ปรากฏว่าคู่เอกนำรายการการเจอกันของศึกสายเลือดระหว่างน้องโอกับรถเหล็กผลจะเป็นอย่างไรไปดูครับ
เมื่อคืนนะครับก็มีการต่อสู้ของศึกสายเลือดครับ
เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยของทางน้องโอครับ
เจอกับทางรถเหล็ก น้องโอในคนเห็นหน้าแล้วนะครับเป็นแชมป์อยู่
ป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่รถเหล็ก เป็นรองแชมป์โลกอันดับสองนะครับ
ก็เดินคลุกวงในแหละครับพยายามจะหาจังหวะเข้าติด
ชนิดพี่ทีน้องทีก็ต่างคนต่างโดนเหมือนกัน
เริ่มมีแผลปลีออกมาให้เห็นเหมือนกันนะครับทางรถเหล็ก
น้องโอก็โดนนะครับแต่ว่าเก็บอาการได้
ที่รถเหล็กก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับซ้อมวันนี้แต่ลูกบวกเนี่ยนะครับ
หลวมไปหน่อยครับเจอน้องโอบวกลูกนี้ครับ
ยกสาม พลาดครั้งเดียวจบเลยนะครับ

แล้วก็เดี๋ยวดูว่าหลังจากนี้ครับ

เรียกหาเลยครับอยากเจอเจ้าพ่อคิกบ็อกซิ่งนะครับ

ส่วนคู่เอกของรายการแชมป์โลก
วันคิกบ็อกซิ่งในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับ

ก็ป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงชาวโรมาเนีย
ที่คลาดกันมานานนะครับรอเป็นปีเลยครับ
ปรากฏว่าครบห้ายกครับโรมันก็ออกอาวุธได้อย่าง
ชัดเจนกว่าแล้วกรรมการก็ชูมือให้เขาชนะคะแนน
แบบเอกฉันป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ